ไปดูกันต่อค่ะที่พระนครศรีอยุธยามีเก๋งคนหนึ่งนี่ก็เมาเหมือนกัน
ขับรถมาแล้วก็พุ่งชนจักรยานนะคะจนกระทั่งคนปั่นจักรยานเนี่ยลอยตกจากทางต่างระดับ
แล้วก็ร่างกระแทกพื้นจนบาดเจ็บสาหัสนะคะหนำซ้ำคนขับรถเก่งที่พุ่งชนเนี่ย
ไม่สำเนียกในความผิดค่ะบกมือบ๊ายบายแล้วก็ซิ่งหลบหนีไป
จนกระทั่งตามตัวไปได้แล้วก็ควบคุมตัวได้ในที่สุดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักสี่ทุ่มครึ่งในพื้นที่ของตำรวจสภพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนจักรยาน
แล้วทำให้คนปั่นจักรยานนะคะกระเด็นตกลงมาจากสะพาน แล้วก็กระตกแบบตกลงมาแบบแรงมาก กระแทกพื้นจนเจ็บสาหัสแบบนี้
นี่ค่ะนี่คือร่างของคนปั่นจักรยานนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยรถเก๋งเนี่ยนะคะก็มีการพุ่งชนท้ายรถกระบะที่อยู่บนทางต่างระดับด้วยครับ
ก่อนจะมีการขับรถหลบหนีไปเห็นบอกว่าพอพุ่งชนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตัวคนขับรถเก๋งค่ะพี่ก๊อฟคือลงมาจากรถเก๋งคล้ายกับว่าเฮ้ยมาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็หน้าตาเฉยโบกมือบ๊ายบายขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ทราบชื่อคนเจ็บนะคะเป็นชายหนึ่งคนคือนายสมพงษ์หวังประเสริฐวัยห้าสิบห้าปีค่ะ
ชาวอำเภออุทัยนอนแน่นิ่งอยู่บริเวณใต้สะพานต่างระดับแบบนี้ มีบาดแผลศีรษะเลือดไหลโกรกเลยนะคะ
แขนแล้วก็ขาผิดรูปค่ะโอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเร่งตัวนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบเบื้องต้นค่ะบนทางต่างระดับที่จุดเกิดเหตุก็จะมีกระบะอีซูซุสี่ประตูสีขาว
คันนี้ก็คือโดนชนท้าย แล้วก็ใกล้กันเนี่ยนะคะใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุก็มีไอ้ตัวกันชนหน้า
กันชนหน้าเนี่ยเป็นกันชนด้านหน้าของรถเก๋งคันที่ก่อเหตุนั่นแหละตกอยู่
ส่วนนี่คือโอ้โหนี่ค่ะสะพานที่แบบจุดเกิดเหตุที่พุ่งชนเขาก่อนที่ร่างเขาจะตกลงไป
ทีนี้หลังเกิดเหตุได้มีการสอบถามนายธนวัฒน์วัยสามสิบปีเจ้าของรถกระบะคันที่ถูกชนท้าย
เขาบอกว่าเขาแล้วก็ภรรยาเนี่ยขับรถมาจากอำเภออุทัยมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองค่ะ
พอมาถึงช่วงทางต่างระดับเท่านั้นแหละรถเก๋งคันสีขาวที่วิ่งมาจากด้านหลัง
พุ่งชนจักรยานก่อนแล้วก็พุ่งท้ายนะพุ่งชนท้ายรถตัวเองอย่างจัง
จนกระทั่งรถเนี่ยหมุนหลายตลบอยู่กลางถนน
ก่อนที่คนขับรถเก๋งจะหลบหนีไป

เลยเลยรถอันนี้ไปหน่อยโรงพยาบาลไปหน่อย

น่าจะเป็นคนแก่ที่ขับอะนะ
โอ้โหโบกมือบ๊ายบายท้าทายกฎหมาย

แล้วก็ขับซิ่งหลบหนีไปเลยส่วนเมื่อสักครู่คือสภาพจักรยานที่รถเก๋งคันนั้นเนี่ยพุ่งชน
ทีนี้ได้พูดคุยกับพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถเก๋งคันที่เกิดเหตุมานั่นแหละ
แล้วเขาก็พยายามที่จะตะโกนให้รถเก๋งหยุดนะคะ
แต่คนขับไม่ยอมหยุดค่ะคุณผู้ชม
แล้วเห็นบอกว่าไอ้รถเก๋งคันที่เกิดเหตุเนี่ยไอ้ถุงลมนิรภัยด้านหน้าฝั่งคนขับอะค่ะ
เหมือนกับมีการกระแทกแล้วถุงลมนิรภัยทำงาน
แล้วมันก็ดันด้านหน้าคนขับรถเก๋งอยู่นะ
แต่สุดท้ายคนขับรถเก๋งก็โอ้โหตะบี้ตะบันขับต่อไปนะคะ
ไม่ยอมหยุดและท้ายที่สุดก็ไปจอดอยู่ที่บริเวณสามแยกตลาดแกรน
หลังจากนั้นพลเมืองดีก็มีการโทรแจ้งตำรวจเข้ามาควบคุมตัวค่ะ
พบว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยค่ะเป็นชายวัยห้าสิบถึงหกสิบปี
อ่าอยู่ในสภาพคล้ายคนเมา โอ้โหให้การวกวนไปมา ว่าแล้ว
บอกด้วยนะว่าไม่ได้ชนใครไม่ได้ชนใครนะคะ
แล้วก็มีการลั่นวาจาบอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมด
ลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ มาจากกรุงเทพ
ที่ผมผมเมาดี อ๋อแต่รู้ว่าเราเราเมาแน่นอน
ไม่มีอะไรครับอ๋อแต่ตอนนี้เรารับผิดชอบหมดไหม
เอ่อ ผมว่าไม่มี คู่กรณีนะ
แน่นอนนะคะไม่รอดพ้นจากกฎหมาย
ตำรวจมีการเชิญตัวนะคะไปที่โรงพักค่ะแล้วก็มีการเป่าแอลกอฮอล
โอ้โหจะต้องดูกันต่อนะว่าระดับแอลกอฮอลเท่าไหร่
ก่อนจะมีการแจ้งข้อหาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ